ดาราหน้าใหม่โปรโมทเอาอะไรเนี่ย
ดาราหน้าใหม่ประกอบไปด้วยอันดับหนึ่งกัญชัยกำเนิดพลอย

บอกว่าคนที่เขาหนูไปทำมาหรือเปล่า

ทำสิโอ๊ยรุ่นนั้นไม่ทำได้ยังไงล่ะ

ก็เปิดเผยนางก็ทำจมูกนั่นแหละ

หน้าเดิมของนางแต่เขาเดิมก็เหลือแหละแต่นางผอมลงเยอะด้วย
แฟด ไม่ดูหน้าเดิมอยู่ซ้ายมือ เห็นไหมหน้าจริงอยู่ขวามือ นี่หน้าเดิม หน้าแหลมเลยเนาะ โอเคนะทำให้น่ารักขึ้นเยอะ หนึ่งนางไปเปลี่ยนจมูกมาแหละ แต่ต้องยอมรับเมื่อก่อนตอนที่นาง
เป็น เอ เอฟ ใหม่ๆอะเทคโนโลยีมันยังไม่มีขนาดนี้ ทุกวันนี้เลเซอร์เนี่ยคุณจะเอาอะไรเหรอกดไปตึ๊กตึ๊กตึ๊กจะเอาเร็วได้แค่ไหนล่ะ จริงหรือเปล่าพาผมไปเลย เลเซอร์เหรอ หรือว่าต้องต้องตัด เรียวทำไมดีแล้ว ฮะ อยากจะหน้าแบบเป็นสันๆน่ะ นี่ทุกวัน
เอาง่ายมันมีตัวใหม่สังเกตไหม

เหนียง เหนียง มีเยอะเลย
พี่เหมียวไปเอาออกไหมล่ะ พี่เจ็บอะ ไม่

เดียวมันอยู่ได้ สามเดือน เดี๋ยวมันก็กลับมาห้อยอีกถ้าไม่ โอ้โห หลายหมื่นแล้วสาม กินแล้วอยู่ได้ไง หิว พี่หยงพี่หยง ไม่กิน กินน้อย ๆแต่ไม่ต้องทำมันอยู่อย่างเงี้ยแหละ ก็ใช่สิ รู้นิสัยตัวเองถึงได้ไม่ไปทำ

สยามทำไหม บอกเข้าวงการแรกยังไม่สดใสเท่านี้ แต่วันนี้ ออร่าเลิศมากนี่ ไหนอะ ไหนหน้าแรกใบเตย เมื่อก่อนนางดำกว่านี้อะ

ดิฉันไม่ได้รู้สึกว่าผิดเผิดอะไรเลยนะ

กระแตอาสยามนี่คนนี้เป็นข่าวคึกโคม
กระแตอาสยามตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปมาก
จากตอนที่แม่ชวนไม่ได้ดำไม่อยากดำนะ
อันนี้ไม่ใช่รูปแรกนะ เดี๋ยวผมขอไปเอาไอ้อันนี้ขอโทษนะ

มันไปบังเนี่ยไปบัง

นี่เห็นแล้วนี่เห็นแล้ว
อยากดูหน้ากระแตชัด จะดูหน้ากระแตชัด
ดูจ๊ะมั่งคุณจ๊ะอาสยาม

อันนี้แหละ

ไม่เคยน้อยไม่เคยน้อย

ตอนนี้จ๊ะอาสยามคือที่สุดของยิ่งกว่า

ตั้งแต่ยังไม่ได้เข้า นั่นแหละค่ะ นางเริ่มดังจากคันหูใช่ไหม คันหูไม่
รู้จะอยู่ที่ไหน นั่นแหละค่ะ แต่นางเป็นพี่เคยคุยกับนางป่ะ นางเป็นเด็กที่ซื่อมากถามอะไรนางก็ตอบหมด เคยเคยเคยเจอเคยเจอ
นางตอบหมดจริง แล้วนางชอบพูดเนอร์ๆเป็นเอกลักษณ์

นางอยู่สระบุรี ใช่ เฮ้ย ที่เราไปกันที่ไหน สระยังไม่เหน่อมั้ง
นะ บ้านสระบุรีนะ ใช่เหรอ
จำเสื่อมเลยอีคุณหนุ่ม ไม่รู้อะ

นี้นะใบเตย อาร์เอสอาสยามหมดเลยสามคน กระแตจ๊ะนี่ อาร์ เอส

ไม่ใช่หรอกอันนี้อันนี้หนึ่งจากการเปลี่ยนจมูก
คือ ไปบอกให้เปลี่ยนไม่ ได้เขาโดน กระทืบ มา หนึ่ง จากการเปลี่ยนจมูก เปลี่ยนเลยอะ เออ
จริงเขาโดนเขาโดนโจรขโมยของ
เชื่อไหมตอนที่มันโดนโดนโดนโจรตีหน้านะ
ก็อยู่กับหนูตอนเย็นก็มาอยู่ด้วยกัน
ปรากฏว่ามีหมอดูตอกไข่มาเว้ย
หนูก็ให้หมอดูตอกไข่ดูดวงให้มัน

แล้วหมอดูตอกไข่หนูก็หัวเราะเนอะ

ไข่ไก่ให้พี่เลือกไข่ไก่เอามาจากบ้านเลยก็ได้
แล้วตอกปุ๊บนางอ่านดวงพี่ได้หมดเลย

ก่อนเนี่ยจะต้องไปโกอินเตอร์ดังอย่างนู้นดังอย่างนี้

เอาในประเทศที่มันมีชื่อเสียงก่อนได้ไหม

คือเราก็สนิทกันพูดเอาในประเทศบอกคอยดู

หลังจากนั้นอีก๓๔เดือนเกาหลีเอาไปทำงาน

เออหมอดูต่อ แต่จมูกเขาก็เปลี่ยนไปเลยนะหล่อมากหล่อขึ้น
สวยอะคือหน้าดีเป็นแล้วก็ไม่ได้
ดูว่าทำแบบจนกระทั่งผิดรูป

คุณสิงโตเดอะสตาร์ สิงโตเดอะสตาร์สิงโตเดอะสตาร์ชื่นมา ท่าน เอาเร็วๆจะหมดแล้ว นี่แหละ
เขาบอกเขาไม่เคย
ทำเขาไม่เคยทำ

สามร้อยรอบก็บอกร้อยไม่ได้ทำ

เอาเป๊กผลิตโชคมั่งเป๊กผลิตโชคเป๊ก

หรืออะไรอย่างนี้ได้ป่ะ เอาพุทธเอาพุทธบ้างดูเป๊กดูเป๊ก เป๊กมาไกลมากนะครับ เป๊กไม่ใช่มาไกล

แต่มันผอมลง โอเคต่อไป
นี่พุทธก็มาไกลแต่ก็ดีหล่อ

รอรอ อ้าวโอเค เออ คุณสุรชัยสมบัติจุร
ญ สุรชัยสมบัติเจริญนะคะ นี่
คนนี้ก็ฮือฮาสนั่นวงการเลยเพราะมีเรื่องขึ้นหน้าหนึ่งเลย
จากดรแหละดรดร
อ่านี่นะฮะ เอ๊ะทำไมบอกเขาเหมือนดรเสรี

ถ้าทำออกมาแล้วมันดีอะทำไปเถอะ

พี่ต้องแก้สามสี่รอบนะ
ก็ต้องแก้ก็ต้องมีพลาดได้แหมเธอ
และคนสุดท้ายขวัญใจข่าวใส่ไข่
คุณม้าออนภากฤษฎี

คือแกเหมือนเดิมอะ แบบว่า หกสิบสาม

ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใช่ แกไม่เปลี่ยนไปเลยนะ

เพียงแต่ช่วงทำใหม่เนี่ยจะขยับตัวขยับหน้าไม่ได้

เหรอ เนี่ย เจ็บมากอีเมียกูเจ็บมากนะ หวานไม่ได้ ไอ้เรื่อง

พี่นางกินแต่นางไม่กินเหมือนพวกเรา

นางไม่กินนางกินผักกินย่ากินอาหารนกอย่างนี้

ลองเผลอวางไส้กรอกอีสานไว้ห้าไม้ก็หายไปเหมือนกัน เลอด้วย เลอเหม็นเหม็น มันเลอในรายการ เหม็นมากเลยพี่ม้ากิน แล้วมันเลอผมคิดว่าดำว่าดำกินอะไรมา นางกิน เออ กินอยู่ สี่ไม้ ในเนี้ย

เหม็นหึงงั้นเหรอไม่ใช่คนที่มารยาทดี
การหรอกว่ามี พี่ม้ากลับมาฉันจะรายงานอ๋อ ผมก็ต้องถามอะ

ถ่ายรูปมาเนี่ยไม่ชุดไม่ซ้ำกันเลยตั้งแต่ไปนะ

คือไม่กะว่าจะไปซื้ออะไรที่นู่นเลยเหรอ?

มันไม่น่าจะมีอะไรซื้อนะมันเป็นของแพงหมดนะ
มันก็เป็นที่คาซาบังก้ามันก็เป็นเมืองหรูหลา